ต่อกันที่สมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยนะคะก็ออกมามั่นใจว่าถ้าเกิดว่านักยกน้ำหนักไทยได้รับการอนุญาตให้ไปแข่งขันในโอลิมปิกเกมก็จะสามารถคว้าโควต้าไปแข่งขันได้อย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนางบุษบายอดบางเตยค่ะนายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยเป็นประธานนะคะในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ก็จะแข่งขันกัน สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือกเข้าแข่งขันมหกรรมโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่นปีหน้านี้ค่ะ
ประเด็นสำคัญนะคะก็อยู่ที่ทางสมาคมค่ะได้เตรียมนำนักกีฬาเอาไว้แล้วหากที่ประชุมของสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติและทางบอร์ดบริหารมีเสียงข้างมาก
โหวตให้ไทยลงแข่งขันรายการนี้ได้ในช่วงกลางเดือนหน้าก็พร้อมที่จะลงแข่งขันทันทีค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะโคต้าสำหรับการได้ไปแข่งโอลิมปิกรอบสุดท้ายก็จะได้เพียงแค่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงอย่างละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะต่างจากเดิมค่ะ
ฝ่ายชายได้ห้าคนและฝ่ายหญิงได้สี่คนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทีมยกน้ำหนักทีมชาติไทยค่ะมีปัญหาค่ะเพราะว่าถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นในการแข่งขัน ยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด ที่เติร์กเมนิสถานเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เราจะรอว่าเมื่อสถานการณ์